ครับอยู่ที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยก็มีเรื่องมีราวให้ได้ติดตามกันนะเป็นเรื่องราวของความอาถรรพ์ เรื่องของความเชื่อ ไปเจอกับต้นไม้อาถรรพ์ที่ เฮ้ย เออ
กลัว

เอานี่ ให้คุณผู้ชมดูดีกว่าว่าความกลัวเนี่ยมันจะกลัวแบบถึงกึ๋นขนาดไหนกับต้นไม้อาถรรพ์ที่ผมว่าเนี่ยครับเล่า สิ

ที่ตรงนี้ที่เขาว่ามีความอาถรรพ์
หลบซ่อนอยู่ภายในต้นโพครับ
เป็นต้นโพที่ตั้งอยู่บริเวณป่าช้าเก่า
แล้วคุณดูรอบดิ

อันนี้สารพระภูมิล้มแล้วไม่ต้องทุบ เออ
เนี่ยครับที่บริเวณหลังวัดศรีมหาโพหมู่สี่บ้านวิหารแดงตำบลโรงช้างอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ว่ากันว่าต้นโพที่สูงใหญ่ต้นนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะมีอายุกว่าร้อยปี
อย่างที่ผมบอกรอบต้นโพเนี่ยมันสร้างบรรยากาศเหลือเกิน

ชาวบ้านเขาบอกว่าจะได้ยินเสียงดนตรีไทยบันเลงในยามค่ำคืน
มันจะไม่
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าเป็นเป็นเป็นเป็นเสียงดนตรีไทยในยามค่ำคืน
ใครจะมาเล่นเล่าแล้วบางทีเขาก็เห็นเงาลาง
คล้ายกับผู้คนจำนวนมากเดินอยู่บริเวณรอบต้นโพ

ไปฟังจากเสียงชาวบ้านที่เขาเล่าให้ฟังเลยดีกว่าครับ
มันจะมีเงาวูบวาบวูบวาบมาแล้วก็
อันนี้ก็แบบช่วงสงการมันก็จะร้องเพลงกันอะลำวงอะ
แล้วอยู่ไปเรื่อยแล้วก็ผม
ก็ทำสังฆฐานก็
ตั้งแต่บัดนั้นไม่เจออีกเลย เห็นไหมคุณลุงเขาเล่ามีเพลงด้วยนะแล้วเห็นไหมวิบวับวิบวับเฮบวุบวุบวุบวิบวับวับ ลักษณะมันมันลางๆ ใช่แล้วล่ะค่ะคุณ
ก็คงไม่หนุกขนาดนั้นหรอกครับแต่ช่วงกลางคืนมันน่ากลัว
แล้วคุณลุงคนนี้แกเนี่ยเป็นชาวบ้าน
แค่เฝ้าอยู่ตรงนี้เป็นประจำ
แล้วแกเจอเหตุการณ์ที่ชวนขนหัวลุก

แกบอกว่าโอ้ยมาหลายรูปแบบ
มาแต่ละครั้งก็ไม่เคยชินสักที
ลุงแกเลยบอกว่าต้องไปทำบุญ
พอไปทำบุญแล้วเฮ้ยแปลกไม่เคยเจอเรื่องราวลี้ลับอีกเลยนะครับ
แต่ก็ยังมีชาวบ้านคนอื่นที่พบเห็นเรื่องราวประหลาดแบบนี้

เขาเห็นอะไรอะเขาบอกว่าเขาเห็นแสงไฟประหลาด
มันลุกโชนขึ้นมาราวกับว่ามีไฟไหม้
แต่ พอไปดูนะต้นโพกลับไม่เห็นมีร่องรอยไหม้อะไรเลย

แปลกแล้วที่แปลกไปกว่านั้นเขาบอกว่าเจอจัง
เห็นเด็กผมจุกวิ่งเล่นบริเวณใต้ต้นโพนี้ด้วย เอาเห็นขนาดนั้นทำไงอะ ก็จะไป อุ้ย วิ่ง
ที่เขาร่ำลือกันนะครับยังไม่ได้มีใครไปพิสูจน์ว่าเอ๊ะมันยังไง มันเรื่องจริงหรือเปล่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลดู ข่าวแบบนี้แล้วใช้วิจารณญาณใน การรับชมและ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปพิสูจน์หรอกครับฟังผมเล่าอย่างเดียวก็พอแล้ว อืม ค่ะอา ค่ะ แล้วไม่ต้องไปใกล้ด้วยฟังเขาไว้ ค่ะ ก็ไม่ น่าจะมีใครกล้าพิสูจน์คุณดูบรรยากาศมันวังเวง มากเลยอะน่า กลัว กลาง วันยัง น่ากลัวขนาดนี้เลยอะไม่ต้อง เดิน ไปนะกลางคืนเนาะอยู่ บ้านกันดีกว่า เอาจริง อัน เนี้ยไปถ่ายกลางวัน โอ้ยถ้า กลางคืนล่ะคะ อุ้ย ขนลุกเออ